สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะสวัสดีค่ะ
บ่ายๆแบบนี้เจอกับเราสองคนเช่นเดิมนะคะ เรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่
ใช่ค่ะวันนี้ขอมาเปิดประเด็นก่อนที่พูดกันอยู่ค้างคาตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ
สำหรับเรื่องของคุณฟิล์มรัฐภูมินั่นเองค่ะ
ที่ถูกธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ
เป็นบริษัทที่ของคุณฟิล์ม ที่คุณฟิล์มได้เปิดให้บริการนั่นเองค่ะ
ต้องบอกเลยว่าล่าสุดคุณฟิล์มออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะคะ
และข่าวที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นความจริงครับ
ผมและทีมกฎหมายของบริษัทเพออ
ได้พลาดบางข้อกำหนดของธนาคารแห่งประเทศไทย
เนื่องด้วยเราไปเปิดธุรกิจก่อนที่จะได้รับใบอนุญาต
ผมอยากจะบอกกับทุกๆคนว่า ผมยอมรับผิด

จากคลิปวิดีโอความยาวกว่า สาม นาที
ฟิล์มรัฐภูมิได้ชี้แจงข้อเท็จจริงเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ถูกธนาคารแห่งประเทศไทยหรือทปทค่ะ
ร้องทุกข์กล่าวโทษข้อหาเปิดให้ชำระเงิน
ซึ่งใจความสำคัญของคำชี้แจงนะคะฟิล์มรัฐภูมิยอมรับค่ะ
ว่าทำผิดกฎของทปอจริงทปทจริงค่ะขออภัย
เพราะว่าตนเองและฝ่ายกฎหมายของบริษัทมีการศึกษารายละเอียดไม่มากพอ
ซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการแก้ไขให้เป็นไปตามข้อกำหนดของทปทค่ะ
ยังมีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวอีกครั้งเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
ถึงเรื่องราวสมาชิกของบริษัทให้ติดตามข่าวความเคลื่อนไหวจากเขาโดยตรง
แล้วก็ยืนยันเจตนาบริสุทธิ์ในการทำธุรกิจครั้งนี้
ให้ถูกต้องแล้วก็โปร่งใสนั่นเองค่ะ
ก็ออกมาเคลียร์เนาะแฟนๆจะได้ไม่ต้องสงสัยหรือว่ามโนไปไกลค่ะ
ก็ยังเป็นในเรื่องของกฎหมายนะคะเราก็พูดอะไรมากไม่ได้
เดี๋ยวต้องรอคุณฟิล์มรัฐภูมิออกมาพูดจาในเรื่องนี้กันอีกครั้งก็แล้วกันค่ะ